ไปตรวจเมื่อวานคือจริงๆอะน้องป่วยตั้งแต่วันศุกร์

อาทิตย์ก็เลยไปตรวจอีกรอบนึง

โรงพยาบาลเต็มเตียงเด็กเต็ม
จะย้ายโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็เต็ม
คุณหมอเขาบอกว่าก็เลยขอเอาตรวจเชื้อก่อน

เพราะเดี๋ยวจากจะเป็นไวรัสธรรมดา
จะกลายเป็นติดคนที่ไปโรงพยาบาลแล้วเป็น

แล้วมาป้อนยากับเช็ดตัว

วันนี้ก็เอาไปอีกก่อนมางาน

เด็กเวลาคอแดงหรืออย่างเราเนี่ย
เราจะสามารถมีภูมิที่เราจะคุมมันได้
แต่น้องเนี่ยพอสมมุติคอแดงหรืออะไรอย่างนี้ตัวเขาจะร้อนทันที

อะไรอย่างเงี้ยก็เลยหาคุณหมอดีกว่า

แต่ว่าอันนี้หนักกว่าครั้งแรกเรารู้สึกเองนะ
วันนี้น่าจะเข้าวันที่สี่แล้วแต่วันนี้ดีขึ้นที่สุด
พออยู่ที่งานเนี่ยเราก็พยายามจับตัวเลยโอเคแฮปปี้

หมอนัดอีกทีวันพุธเพื่อดูอาการ
แต่หมอบอกว่าน้องเลสซิ่งแข็งแรงไม่น่าเป็นห่วงเพราะนางกินได้
นางนางไม่ถ่ายเหลวมากแล้วก็ไม่อ้วก
หมอบอกว่าถ้าเด็กที่กินไม่ได้บอกเลยว่ามีปัญหา
แต่ถ้าเลสซิ่งยังกินได้โอเค
ยังมาทำงานกับแม่ด้วยเนาะ
ระวังยากจังเลยอะเพราะว่ามันมากับฝนมากับอากาศตอนนี้
อากาศมันไม่โอเคเลยอะค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ยังโชคดีที่น้องยังไม่ได้เรียน
ส่วนใหญ่เด็กที่เป็นตอนนี้คือเด็กที่ไปโรงเรียน
ตอนนี้เริ่มโอเคแล้วคือ
เด็กเวลาเขาป่วยแล้วเขาบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไร
เราก็ไม่รู้เราก็พยายามรักษา
สุดท้ายก็คือหาคุณหมอเป็นดีที่สุด
หนึ่งคือตัวร้อนเราก็กลัวว่าจะชักไหม

แล้วก็มือเท้าเปื่อยติดเพื่อนง่ายภูมิน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะคุณหมอเขาก็ให้ดูแล
อย่างเช่นมาแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วขึ้นรถก็เช็ดไม้เช็ดมือ
ตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยคือ

เราติดลูกมากแล้วเราก็ไปไหนมาไหนกับลูกเรามาก
เราไม่ใช่ที่แบบแม่ไปทำงานแล้วทิ้งลูกไว้กับพี่เลี้ยงอย่างนี้
คุณหมอก็บอกถ้าอย่างนั้นคุณแพทย์ทำใจไปเลย
เท่านี้คือเลสซิ่งก็ถือว่าแข็งแรงมากแล้วค่ะ
เหนื่อยตรงที่ว่าเราไม่ได้นอนเนี่ยสิ
ยังไม่ได้นอนตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ย
โหตื่นทั้งคืนเลยคือเขาไม่สบายตัว
แล้วคุณคะแม่ก็ต้องตื่นรายการสดเนาะลูก

เราเข้าใจว่าถ้าตอนเราเด็กเนี่ยตายแล้ว

คงต้องแบบสุดยอดอะ
เด็กคนนึงป่วยต้องลุกขึ้นมาป้อนยาเช็ดตัว

จริงเราก็อยากฝากแต่ว่า
เรารู้สึกว่าแบบการที่เราพาลูกออกมาอย่างแรกเลยนะ
เขาได้เจออะไรเยอะแล้วเขาก็ไม่กลัวคน
แล้วเราเองเราก็คิดถึงที่บ้านเนี่ยมีคนดู
แต่ว่าถ้าเราฝากน้องอีกเนี่ยน้องเราก็ดูแม่
ซึ่งที่บ้านก็มีคนป่วยอยู่แล้วสอง
เราก็เลยคิดว่าเอาออกมาก็ไม่ได้เหนื่อยเราเท่าไหร่
กับคุณแม่พี่เบนนี่เรา แทบจะไม่ได้คุยกันเลยค่ะ

เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลย
คงได้คุยกันอีกทีคือน่าจะช่วงที่ต้องคุยกันนะคะ
คือตอนนี้แพทย์ก็ไม่รู้เหมือนกันคือว่า
ด้วยความที่เราแยกบ้านแล้วอะค่ะ
เรากลับมาอยู่บ้านเราแล้วทางแม่พี่เบ้นเนี่ย
เขาก็ต้องเตรียมเรื่องของพี่เบ้น
เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วสิงหาคือพี่เบ้นขึ้นศาลถี่มาก
เราก็ต้องขึ้นด้วย เราก็เข้าใจแม่เขาก็บอกว่าเอ่อ
เหมือนเขาก็โทษที่ไม่ได้ขอโทษที่ไม่ได้ติดต่อเราเลย
เพราะเขาก็ยอมรับตรงว่าเขาก็เหนื่อยกับการเตรียมเอกสารของพี่เบ้นเหมือนกัน
จนมาตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกันเลย
เราก็ทำความเข้าใจว่าแกก็คงวุ่นวายอยู่กับเรื่องของพี่เบ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนแพทย์กับพี่เบ้นเนี่ยเราคุยกันแล้ว
ว่าออกมาคงต้องคุยกันจริงจังว่าจะเอายังไงกับเรื่องลูก
เพราะว่าตอนนี้แพทย์เลี้ยงลูกคนเดียว
คนเดียวในที่นี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดทุกอย่างคือแพทย์คนเดียว
ทีนี้พอเราพูดกับพี่เบ้นไปเนี่ยแกก็
แกก็บอกให้เรารอไปก่อนนะคะ
รอให้ทุกอย่างมันขี้คายกว่านี้ก่อน
เช่นทางว่าโอเคตัดสินแล้วว่าเป็นในรูปแบบไหน
แล้วเดี๋ยวเขาจะมาคุยกับเราอีกทีนึง
ซึ่งแพทย์จะไม่ได้คุยกับแม่พี่เบ้นอยู่แล้ว
เราต้องให้พี่เบ้นเป็นคนคุยให้
พอในจุดตรงนี้พี่เบ้นเขายังไม่คุยให้

เราก็บอกว่าเราเลี้ยงลูกเราไหว
ณตอนนี้เราก็เลี้ยงมาปีกว่าคนเดียวเราก็เลี้ยงไหว
ถ้าต่อไปเราจะต้องเลี้ยงอย่างนี้อีกเราก็ไหวค่ะ
ความห่างเหินมันจะทำให้ปัญหาแย่ลงไหมคะ
ตอนนี้ยอมรับตรงว่าห่างเหินนะคะ
กับทั้งครอบครัวของพี่เบ้นด้วยกับเราด้วย
อย่างที่บอกคือแพทย์แยกตั้งแต่พี่เบ้นติดแรกเลยค่ะ
แล้วพอแยกแล้วเนี่ย การสื่อสารมันน้อยลงขึ้นมาทันทีเลย
ตอนแรกคุณแม่พี่เบ้นเขาก็อยากให้เราเอาหลานไปเยี่ยมเขาบ้าง
แต่เราเองรู้สึกว่าเรา มันยากคือไปอยู่ตรงนั้นเราไม่สะดวกกับอะไรหลายอย่าง
ทั้งที่อยู่ทั้งพอลูกเราโตขึ้นลูกเราต้องการใช้พื้นที่เยอะขึ้น
แม่เราด้วยที่เราต้องดูแลเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้
พอเราเริ่มห่างออกมาการติดต่อน้อยลง
การติดต่อหลังมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีหมดเลย

พี่แพทย์เหมือนช่วงการสัมภาษณ์เราหลังๆคนตีความไปว่าเรากับพี่เบสอนาคตถ้าแบบน่าจะไม่ได้ไปต่อด้วยกันแน่นอน
หัวอีฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
คือเราก็พูดกับพี่เบ้นตรงว่าเขาก็เข้าใจนะ
คือวันล่าสุดที่แพทย์ไปขึ้นศาลเราเจอกันเนี่ยเราก็บอกเขาเลยว่า
พี่เบ้นรู้ใช่ไหมว่าแพทย์เลี้ยงลูกคนเดียวนะ
แล้วแพทย์ลูกจะต้องเข้าโรงเรียนแล้วนะ
ถึงมันจะอีกปีนึงมันก็ต้องแพลนแล้วนะ
อะไรอย่างนี้เราก็พยายามบอก
แต่คือโอเคถ้าทางนั้นยังเงียบอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร
เราก็บอกเขาตรงว่าเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็รอเลยแล้วกันว่าจะเอายังไง
ว่าถ้าวันนี้สารตัดสินแล้วออกมาได้เราสองคนต้องคุยกันแล้วนะ
ว่าเรายังจะไปต่อกันแบบครอบครัวหรือจะแค่ทำหน้าที่พ่อกับแม่

ถ้าได้ก็ต้องปรับตัวมากเลย

น้องสามเดือนเขายังไม่รู้เรื่องแล้วตัวพี่เบนก็ไม่รู้ว่าต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมาย
แต่ตอนนี้ลูกขวบหกเดือนแล้ว
กว่าเขาจะได้ออกสมมุติสารตัดสินเดือนหน้าสองเดือนลูกก็จะสองขวบแล้วมันต้องแทนเยอะขึ้น

แพทย์พูดคือแพทย์ก็พูดตรงเพราะทุกวันนี้อย่างที่เห็นทุกคนก็รู้คนรอบข้างก็รู้ว่าแพทย์ดูแลลูกคนเดียว
เพราะฉะนั้นแพทย์ทำงานหนักมาก
ก็บอกเขาอย่าคาดหวังว่าแบบแพทย์จะต้องไปเยี่ยมเขาแบบตามตารางเป๊ะทุกอาทิตย์อาทิตย์ละวัน
ทำไม่ได้แพทย์เอางานมาก่อน
พอเราอธิบายไปแล้วเขาตอบกลับมาว่า
เขาเข้าใจค่ะเขาบอกแพทย์ไม่ต้องมาก็ได้
ถ้าสมมุติว่าพี่เลี้ยงว่างก็เอาลูกไปอย่างเดียวก็ได้
เราก็เลยบอกโอเคเข้าใจได้ว่าเขาคงเข้าใจเราแต่เขาอยากเจอลูก
ก่อนหน้านี้ที่คนเขาเหมือนหลายคนชื่นชมเราว่าเหมือนเราไม่ทิ้งพี่เบ้น

เชื่อว่าคนที่มีครอบครัวสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากให้แบบ
เขาเรียกว่าอะไรอะเดินมาถึงจุดที่มันต้องแยกกัน
ซึ่งตอนนี้แพทย์กับพี่เบ้นก็ยังไม่ได้แยกกัน

คือแพทย์อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอยู่ข้างในอะแพทย์รู้นะคนข้างในเนี่ย
ทุกคนก็มองว่าเฮ้ยคนข้างในเขาแบบว่ามีความหวังเป็นเรานะเราอย่าทิ้งเขา
แต่คุณต้องมองถึงคนข้างนอกด้วยว่าคนข้างนอกก็หวังเหมือนกันที่จะให้แบบที่จะมีครอบครัวที่แข็งแรง
รวมถึงคาดหวังการดูแล
เชื่อว่าต่อให้อยู่ข้างในเขาก็ยังดูแลเราได้ ทีนี้มันก็ต้องรอดูว่าเราสามคนจะคุยกันแบบไหนอะค่ะ
จะคุยแบบโอเคเรากลับมาเราต้องจุงมือกันไปให้ได้นะหรือว่าโอเคเราคุยกันแล้วมันไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไร
ทุกวันนี้ถือว่าเราสตรองไหมหรือว่าบางวันอาจจะมีน้ำตาไหมหรืออะไร ไม่เลยค่ะ

ทำไมนู่นทำไมนี่ไม่ได้

คือไม่ให้ติดต่อก็ติดต่อ

เราเตรียมตัวเตรียมใจกับการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไว้ด้วยไหมหรือว่าไม่ เพิ่งมาเตรียมหลังๆ

ค่ะพี่แพท เอามีข่าวสิ มีข่าวทั่วโลก
เดือนอยู่